ล่าสุดเนี่ยเราไปติดตามมาหน่อยนะครับเพราะว่าอันดับของเธอครับ
ขยับขึ้นมานะครับถึงหกขั้นโดยการโมริยาในวัยยี่สิบสาม
ตั้งแต่ลงเล่น หนึ่งร้อยห้าสิบหก รายการตลอดการเทิร์นโปร หก ปีนะครับ
ที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาผลงานดังกล่าวครับ
อันดับโลกของโปรโม จากที่สิบเจ็ดมาอยู่อันดับสิบเอ็ดของโลกนะครับ
แทนทางเฟิงชานชาญจากจีนส่วนโปรเมครับเอริยาจุธานุการนะครับ
น้องสาวที่กำลังเดินวิ่งขึ้นไปเนี่ยครับ ก็อยู่อันดับหกของโลกเหมือนเดิมนะครับ
น้องนี่เคยขึ้นถึงมือหนึ่งตอนนี้พี่สาวฟอร์มมาแล้วนะครับ
และปิดท้ายที่นักกีฬาหนึ่งคนครับที่เราต้องเชียร์กัน

เทพชยาอุ่นหนูนักสอยคิวชาวไทยที่จะดวนกับทางจอนฮิกกินส์นะครับ
แชมป์โลกสี่สมัยชาวสก๊อตแลนด์ในศึกสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก

แทนที่ของเพลงคืนความสุข ให้ประเทศไทยนะครับ
ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสชที่เคยตกเป็นข่าวฮือฮาก่อนหน้านี้
เจอกันในรอบสามสิบสองคนสุดท้ายนะครับ
วันพุธที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้เริ่ม

จะเริ่มเวลาตีหนึ่งตามเวลาไทยนะครับ